อยู่ในบ้านนี่คุณดูหงอมากเลยนะครับ

คุณอาดูหงอ มากๆเลยนะ ฮะ ใช่ ใช่ ใช่

ผมพวกเป็นพวกไม่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง
วันหนึ่งเมียผมก็ป่วยเป็นมะเร็ง

ผมไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนอะไรอย่างนั้นเลยนะ

ผมรู้ว่าผมมีหน้าที่อันนี้ก็ทำตามนี้

อย่างที่ผมพูดผมไม่ชอบให้ใคร ผมไม่ชอบให้ใครด้อยเลยไม่ชอบผมไม่ชอบเมียด้อยไม่ชอบลูกด้อย
ผมไม่ชอบอยู่กับคนที่แบบ ติ๋มติ๋มโง่โง่ผมไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ผมชอบให้คนแสดงความคิดเห็น แม้ความคิดเห็นนั้นจะโง่ก็ตาม อืม
ผมผมชอบผมชอบผมชอบกว่าที่นั่งโง่โง่แล้วไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลย
แต่มึงนั่งเงียบๆเพราะมึงโง่ด้วย แล้วก็ยังเงียบด้วย
ผมชอบที่แบบแสดงความคิดเห็นแม้ความคิดเห็นนั้นจะโง่ก็ตาม อ่า
ผมก็เพราะฉะนั้นทุกคนในบ้านจะเถียงจะต่อล้อต่อเถียงกับผม
คุณต้องไปเห็นผมที่บ้านลูก แม่ บ้านผมอะ โอ้ ไตรภพ
ผมมีแม่แม่บ้านอยู่สี่ห้าคนนะที่ บ้านมีแม่บ้านเยอะ ฮะ
คือผมจะเรียกว่าหงอเลยผมพวกเป็นพวกไม่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง เอางี้ดีกว่าคุณคุณคุณว่าตลกหรือไม่ตลกอ้าว วันนี้วันเกิดแม่อ้าว ไปถามแม่สิแม่อยากกินอะไรไปกินถูกป่ะ โ ธอ่า อ่า อ่า
วันเกิดพี่ตูนไปถามพี่ตูนดิอยากกินอะไร บ้างวันนี้วันเกิดน้องตาลอยากกินอะไรไปถามตาล อ่าวันนี้วันเกิดพ่อไม่ต้องไปถามอะเดี๋ยวเราจัดการ อ่า อ่า
ให้เขา เห รอ เพราะ พ่อเพราะพ่อจะตอบว่าอะไรถ้าแม่ไปถามพ่อจะตอบว่าอะไรก็ได้ ลูกสาวพูดไปถามดิพ่อจะตอบว่าอะไรก็ได้ ไม่กลัวไม่กลัวเลยด้วยไม่ได้พูดเล่น เออนี่มันกลัวเมียใช่ไหมฮะ
รักมาก แล้วก็สงสาร
กลัวไม่มีไม่ไม่เคยมีความรู้สึกกลัวเลย
เวลาเขาโดนผมดุต้องไปดูเวลาเขาโดนผมดุ
เรื่องไม่เป็นเรื่องมันมีบ้างนะผม เมียอยู่ด้วยกันเวลาผมดุทีไรเขาจะแบบ ครับ ครับ
ผมดุเขาได้ไม่เกิน สาบานได้เลยนะ
ที่เขาเอ้ยเอ้ยอย่างนี้กับผมตลอดผมก็จะเออโอเคโอเค

ผมไม่เกินนาทีหรือสองนาทีจริงๆ
ผมต้องเข้าไปหาเขาแล้วขอโทษ
พี่แตงคือรักแท้ที่สุดในชีวิตไหม
แน่นอนแน่นอนยิ่งกว่าแน่นอน
แต่ว่าคือคือผู้หญิงคนนี้ฉลาดนะคุณ

แทนที่เขาจะทำสายตาขมึงตึงสู้หรืออะไรก็ตาม

คนเราจะอยู่ด้วยกัน จะมี limit มีความ รู้ถูกป่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่

คืออยู่กันแบบนี้ แล้วมันมีความสุขครับ

แล้วตรวจกับหมออะไรเขาบอกว่ายังไม่รู้

แล้วถ้าเธอหาได้มาดีเบตกับของฉัน

ไม่มีโอเคจบผมคุยแค่นี้จริงๆ

เขาจะตื่นตะบกขาอะไรเนี่ยผมถามหน่อย

และสาบานได้ผมคุยแค่นี้จริงๆนะ

แล้วเสร็จแล้วเขาก็ ไปหาหมอไปดูอะไรผมก็ ครับ

แล้วก็มือตึกลงไปกับโต๊ะเลยนะ อืมอืม

นี่ไม่ใช่วิธีเขาทำอย่างเงี้ย

โดยปกติไม่ค่อยมีใครประสงค์

ชีวิตผมจริงสร้างละครได้เลยนะช่วงเนี้ย

หมอสมมติที่ต่างหมอผ่าตัด

เป็นมะเร็งที่หมอบอกต้องผ่าตัดด่วนนะ

เราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันทั้งครอบครัวเลยครับ
เราไปกันอย่างสนุกสนาน

ต้องจำได้หมายรู้มันต้องหมายไว้ในใจต้องรู้แต่ผมพูดชัดเจ
มัน your call this is not my call คือการตัดสินใจเป็นของเขา เ ขาคิดอะไรคุณรู้ไหม เขาคิดว่านี่อาจจะได้เป็นการไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นครั้งสุด ครับ อืม
แต่

แต่ว่าถ้าเกิดเขาไปผ่าตัด

เขาจะหายแล้วก็ ผ่านวิกฤตในชีวิตเขานะ ครับ

คนให้คีโมคนทำไอ้นั่นตัดไอ้นี่อะไรก็ตาม
จะเจ็บปวดรวดร้าว
มันก็จะนอนอยู่เฉยๆก็น้ำตาไหลอะไรเงี้ยมันก็

แต่มันก็เป็นแค่จุดจุดหนึ่งในชีวิตที่มันผ่านมา
แล้วตอนที่เป็นตอนที่เป็นตอนที่กำลังร้องไห้อยู่

ผม ก็จะมานั่งอยู่แต่แถวนี้แล้วเฉยๆ อืมอืม

แต่ในบ้านไม่มีใครเคารพสิทธิ์ผมเลย